พาไปดูเหตุการณ์ทวงหนี้โหดที่พัทธลุงนะคะที่ร้านขายปลาหมึกลวกค่ะ
ยังไม่มีจ่ายจริง พอไม่มีจ่ายเขาทำยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะของขายของเขาเนอะ
ไปพังเขาเสียหายหมดเลยอะคือกวาดตกลงมาหมดเลยอะตู้เตอร์อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะเดินไปที่รถจักรยานยนต์นะคะ
แต่ว่ายังไม่ไป จอดอีก

รอบค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ไปทำลายข้าวของของแม่ค้า
ขายปลาหมึกลวกอะค่ะนี่ค่ะ
เราได้คุยกับตัวแม่ค้านะคะนางสาวยูบีชุมพิบูลอายุสี่สิบ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ในภาพเมื่อสักครู่นี้
มีโทรศัพท์จากเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้
ก็ยอมรับแหละว่ายืมเงินมาสามหมื่นกว่าบาท
ปกติจ่ายให้ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท
แต่รอบนี้ขอผัดผ่อนไปก่อนได้ไหมขายของไม่ได้จริง
หนี้บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คุยกับคนที่จะไปทวงหนี้ก็แล้วกัน
หนี้พูดทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้สักพักมาเลยค่ะ
ผู้ชายสองคนนี้นะคะใส่ชุดคล้ายพนักงานส่งของ
แล้วในร้านก็มีลูกค้านั่งกันอยู่ตั้งหลายคนนะคะ
ผู้ชายคนที่มาทวงหนี้เนี่ยถามแม่ค้าเลยว่าจะให้ไหมเงินพันหนึ่งเนี่ย
ก็โทรไปหาพี่สาวนะพี่สาวบอกว่าคุยต่อรองกันแล้ว
ก็บอกผู้ชายคนนั้นไปแล้วว่าพี่สาวคุยเรียบร้อยแล้วนะ
ต่อรองกับเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้วนะ
สักพักหนึ่งคนทวงหนี้ไม่รู้ยังไงทำลายข้าวของแบบอย่างที่เห็นนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจสภ.เมืองพัทลุงได้คุยกับผู้เสียหายนะคะ
หนี้ก็โทรศัพท์มาขอเคลียร์ค่ะ
บอกว่าถ้าไม่เป็นคดีความยกหนี้ให้หมดเลยสามหมื่นกว่าบาท
ถ้าไม่เอาเรื่องยกหนี้ให้หมดเลยทุกอย่างก็จบลงด้วยดี
หนี้ก็เลยบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวเพิ่มเติม

แต่ถ้าเคลียร์หนี้จบมันก็ลงตัว